ผู้ชมครับไปดูเหตุการณ์ในงานบวชที่วังน้อยอายุทยาหน่อยนะฮะ
คือคนที่เขามาร่วมงานบวชเนี่ยยกพวกตีกันเองฮะ
สุดท้ายเนี่ยไปให้ของลับพระด้วยนะอ่า

ร้องวีดวีดอะ มีมีดเลยคนนั้นอะ โหดูขว้างไม้กวาดกันนู่น ขวดเปิดปิว เอาแล้วเอาอีกโอ้โห
นี่ฮะจากลานจอดรถมาถึงจุดที่เหมือนกับเป็นโต๊ะอาหาร

นี่ผู้ชายคนนี้นี่ตะโกนให้ของลับพระเลย
เห็นเขาบอกพระในคลิปนี้เป็นพระบวชใหม่
ไม่รู้ท่านจะไปห้ามหรืออะไรยังไงเนี่ย

ของลับไปเลยนะฮะเจ้าของคลิปเนี่ยคุณน้ำพึ่งนะครับ
บอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นวันเสาร์ที่ผ่านมาครับทุกผู้ชมครับ
เป็นงานบวชพระนะฮะที่วัดลาดทรายตะมนต์ลำไซอำเภอวังน้อย
จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะเธอบอกว่าวันนั้นก็
เธอถูกว่าจ้างให้ไปเปิดเครื่องเสียงเป็นเครื่องเสียงรถงานบวชนาค
แล้วก็มีพระบวชใหม่ถึงสามรูปพอมีการเลี้ยงแขกกันอยู่เนี่ย
มันเกิดการเขม่นการเกิดขึ้นของเพื่อนของพระที่บวชใหม่
บวชใหม่สามรูปเนี่ยสงสัยจะไม่รู้จักกันหรืออะไรยังไง
กลายเป็นว่าเพื่อนของพระสองรูปเนี่ยเขม่นกัน
แล้วตีกันที่ลานจอดรถนี่ฮะจากนั้นเนี่ย
ก็เข้ามาที่เต็นต์ตรงโต๊ะอาหาร
เห็นแบบคนวิ่งกูกันไปตรงลานหน้าวัดอะ คิดว่าเขามีเรื่อง
ตอนแรกคิดว่าเขาไปทำอะไรกันสักพักหนึ่งก็เห็นเขาถือมีดถือไม้
แล้วก็ต่อยตีกันทั้งขวดเบียร์ทั้งมีดทั้งไม้ฝ่าทั้งก้อนหินแบบ
เต็มไปหมดแล้วก็มีคนห้ามคนในงานห้าม ห้ามออกมาห้ามออกมาตรงในครัวแล้ว
สักพักหนึ่งห้ามไม่อยู่เขาก็ฟ้ามีดในครัววิ่งออกไปหาคู่อลิอีก
ก็ไม่จบอยู่มาสองสามรอบอะค่ะ กลุ่มที่ที่ทะเลาะกันก็คือเป็นแขก
เป็นแขกค่ะเพราะว่าพระเหมือนพระบวชสององค์น่าจะเป็นแบบแขกต่างฝ่ายกัน
และคนที่ถอดเสื้อที่ที่ตามคลิปเนี่ยเป็นคนในเป็นคนมาช่วยงานในแข
เป็นคนที่ช่วยงานหรือเป็นคนข้างข้างวัด อ๋อเป็นคนมาช่วยงาน เป็นคนมาช่วยงาน
เป็นเพื่อนพระ ก็น่าจะเป็นเพื่อนพระทั้งสองฝั่ง
นะไม่มาเจอกันอย่างนี้นะ ใช่ค่ะ
น่าจะประมาณนั้นแล้วก็กินเหล้าเข้าไปก็คงแบบอะไรก็ไม่แน่ใจ
ที่ไม่เห็นอะมันเยอะกว่านี่อะพี่แต่ว่าถ่ายไม่ทันมันก็ไกลอยู่
นี่คุณน้ำพึ่งบอกความจริงมันเยอะกว่านี้อีก ค่ะ
ทุกผู้ชมครับทางพระลูกวัดท่านไม่ได้ให้ข้อมูลอะไรนะครับ
บอกว่าต้องให้เจ้าวาดท่านให้ข้อมูลบังเอิญวันนี้ท่านเจ้าวาดติดกิจนิมนต์ไปที่ต่างจังหวัดพอดี
แต่ทางเจ้าคณะอำเภอวังน้อยท่านบอกว่าเจ้าวาดวัดลาดทรายเนี่ย
ได้รายงานมายังเจ้าคณะอำเภอแล้วเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
อ่าส่วนญาติโยมต่างทางพระท่านก็ฝากแจ้งนะฮะ อืม
โอ้โหบอกจะมาร่วมงานบวชอะไรในวัดกันเนี่ยอย่าไปมงไปเมาอะไรกันเลย
ใช่ มาร่วมงานบวชพระทีไรเมากันทุกทีแล้วเนี่ยตีกันทุกทีเลย
มันใช่เรื่องมันใช่ที่ไหมเนี่ยนะคะคุณผู้ชมคะ